พี่น้ำแข็ง ตอนแรกไม่ได้สังเกตนะพี่บุ๊ค
คือมองแต่หน้าแมวก็เห็นว่าเออมันก็ดูตาโตน่ารักดี

ที่ไหนมาล่ะ จะฟันโอ โชคดีว่าเจอคลินิกนี้รับช่วยครับครับ
สัตวแพทย์หญิงธิติมาคนนี้เป็นเจ้าของเคสนี้
เล่าให้ฟังว่าเจ้าของแมวเป็นน้องผู้หญิง
พาฟันโอมาเมื่อตอนสายวันพุธที่ผ่านมา
น้องผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเนี่ยคุณหมอหนูพาไปหลายคลินิกแล้ว
ไม่มีที่ไหนรับเลยดีว่ามีคลินิกของคุณหมอเนี่ยรับ
แล้วก็ช่วยเหลือไว้ได้ พอคุณหมอหรือว่า
สัตวแพทย์หญิงธิติมารับตัวฟันโอมาก็ทำยังไงเลย
คุณหมอตัดเหล็กก่อนครับให้ยาสลบแล้วก็ดึงเหล็กออก
โชคดีจริงๆเพราะฉมวกที่มันแทงเข้าไปเนี่ย
เฉียดสมองไปเฉียดเส้นประสาทด้านหลังคอไป
ของเจ้า ฟันโอแบบบุดหวิดเลยนะ แต่ก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะครับครับ
แล้วก็ให้ยาลดอักเสบก็เฝ้าดูอาการเจ้าฟันโออยู่ สามถึงห้า วัน
เพราะว่าฉมวกมันเป็นสนิมด้วยจนเช้าเมื่อวานครับ
ฟันโออาการดีขึ้นอ่าดีขึ้นแบบร่าเริงนี่
คุณผู้ชมตอนฉมวกทิ้มหัวอยู่ตามันยังเหลือกอยู่นะ
แต่นี่ร่าเริงแล้วกินอาหารได้มากกว่าวันก่อนซะอีกโอ้โห
จากการประเมินเบื้องต้นก็ถือว่าฟันโอปลอดภัยแล้วครับ
ชาวเน็ตก็มาให้กำลังใจเจ้าฟันโอกันล้นหลามเลย
ขอให้มันหายไวๆ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าฉมวกเนี่ยมาจากไหน
มีใครจงใจหรือเปล่าครับ ครับ